สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
ผ่านไปแล้วผ่านไปนะเรื่องของการลุ้นรางวัลลอตเตอรี่
ค่ะไม่ถูกไม่เป็นไรคุณผู้ชมดูรายการกับเราถูกอกถูกใจแน่นอน
เพราะว่าวันนี้ไงเป็นวันแรกในการที่ลดระดับความเข้มข้นของมาตรการถูกไหมคุณผู้ชม
ก็ยังมีเรื่องของล็อกดาวน์กันอยู่แต่ว่าเขาคลายคลายล็อกดาวน์ต้องใช้คำ
มันดูด้วยว่าเบาบางลงนะคะคุณผู้ชมเรื่องอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็ยังมีพื้นที่ไหนที่ห้ามทำอะไรอยู่บ้างอ่ามาเล่าให้ฟังกันตรงนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับมติของสบคที่ประชุมกันเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ
ก็มีการผ่อนคลายมาตรการหลังจากที่พิจารณาแล้วว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยดีขึ้น
ที่สำคัญก็คืออยากจะให้กิจการต่างเนี่ยเปิดได้
มีอะไรบ้างตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชม
ซึ่งทีมรายงานรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราเนี่ย
คุณกิติพิษปรีชาวุฒิวัฒน์นะครับเจ้าของร้านตีแฉะหมูกระทะซีฟู้ดบุฟเฟ่
คลองสิบเอ็ดที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี เขาบอกนะครับแม้ว่าสบคจะคลายล็อกให้นั่งกินในร้านได้เนี่ยเจ็ดสิบ
แต่วันนี้เขายังไม่เปิดนะ เพราะว่า เขาเนี่ยยังไม่พร้อมจริง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะอะไรผมว่าไปลองฟังจากปากเจ้าของร้านดีกว่าครับ
จากว่าเราก็กลัวว่าพอเปิดไปแล้ว ไม่กี่วันมาโดนปิดอีกให้ปิดอีกเนี่ย เราเราเรารับไม่ไหวแล้วล่ะ ทุกคนจะรับไม่ไหวก็คุณดูเด็กของที่ที่เอามาเนี่ย พอซื้อมาแล้วมัน ไม่ได้ขายเลยอะ คุณเอาอะไรมาช่วยผมได้มั่ง รัฐบาลอะไรมาช่วยเหลือผมได้มั่ง สามครั้งแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยของขนาดเนี้ย
คุณคิดว่าไหวไหมล่ะ คือถ้าเป็นร้านบุฟเฟ่ก็ต้องเข้าใจเขา
เขาต้องซื้อของมาเยอะไงเขาก็ลงทุนนะ
ไปดูร้านเสริมสวยกันบ้างนะคะทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวไปที่ร้านน้องพรีมค่ะ
อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่โคราชไปเจอเจ้าของร้านคุณจำจันนวลศรีดา
เนี่ยกำลังปัดกวาดเช็ดโต๊ะทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างคือปิดมานานกว่าเดือนนึงไง
วันนี้เตรียมพร้อมที่จะเปิดให้บริการลูกค้าแล้ว อะคุณแจ่มจันทร์นะครับ
บอกว่ารู้สึกดีใจมากเพราะเธอไม่มีรายได้มานานเป็นเดือนนะฮะ
แจ้งไปยังลูกค้าไงส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำ

คือทางร้านนะครับเขาก็จำกัดการใช้บริการ
ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นตามมาตรการในการป้องกันโควิดของทางภาครัฐครับ
ก็เปิดเฉพาะบางกิจการส่วนกิจการที่ยังเปิดไม่ได้สรุปสั้นนะคะ
ก็คือสถาบันกวดวิชาโรงหนังร้านสปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเน็ต
รวมถึงห้องประชุมจัดเลี้ยงเหล่านี้ยังปิดอยู่นะคะ
เพราะดูแล้วเนี่ยคนต้องเยอะแน่เลยถ้าเปิดแบบนี้แออัดกัน
ยังไงก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรง
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีเรื่องที่ต้องไปดูกันหน่อย
มีเหตุเท้าแชร์ครับยกพวกไปรุมทำร้ายโอ้โหทั้งตบทั้งเตะทั้งกระทืบลูกแชร์ครับ
เป็นคลิปที่ดังสนั่นตอนนี้เอาไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ
เอ้าเรื่องนี้ว่ากันแบบยาวเลยนะครับเห็นไหมฮะลูกหนี้เขาก้มลงกราบขอแล้วอะ
โดนกระทืบแบบนั้นนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมาในเวลาเดียวกันนั่นแหละสี่ทุ่มกว่า
นางสาวจุ๋มผู้เสียหายคนที่ถูกกระทืบอะเป็นลูกแชร์เขาเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.พนมทวนนะครับ
เพื่อเอาผิดนางสาวตั๊ก ซึ่งเป็นชาวตำบลหนองกลุ่มอำเภอบ่อพลอยพร้อมกับนายโตสามีของนางสาวตั๊กที่มาร่วมกันทำร้ายเธอ
นางสาวตั๊กนี่ก็คือเท้าแชร์นั่นแหละครับ ค่ะ
ซึ่งเธอก็มาทำร้ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือทำร้ายแทนการขัดดอกไงนะคะเธอก็ได้รับบาดเจ็บมากมาย
ส่วนคลิปเนี่ยนะคะที่ปรากฏเนี่ยนะคะนางสาวจุ๋มผู้เสียหายเนี่ยถูกกระทำอะไรบ้างคุณผู้ชมดูเลยค่ะ นี่
มีทั้งถีบหัวเตะเสยหน้ากระทืบหลังตบหน้าจิกผม
เรานับจำนวนครั้งให้เลยนะส่วนอีกคนแฟนของนางสาวตั๊ก
ซึ่งเป็นเท้าแชร์เขาก็ร่วมด้วยกระทำด้วย
แล้วเป็นผู้ชายคุณไปทำผู้หญิงอย่างนั้น
ทีนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับอดีตลูกหนี้
คือนางสาวจุ๋มที่เขาถูกทำร้ายร่างกาย
เล่าให้ฟังบอกยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
เธอขอเข้ากลุ่มแชร์ออนไลน์ของนางสาวตั๊ก

ก่อนที่จะมีคนดูแลกลุ่มเนี่ยแท็กแชทมาหาตัวเธอเอง
บอกว่าจะให้กู้เงินสองพันบาท
เพราะว่าตอนนี้วงแชร์ยังไม่เปิดเอาไหม
เธอก็สนใจไงก็เลยบอกว่าให้ส่งสำเนาบัตรประชาชนมา
กู้เงิน สองพัน บาท แล้วก็ต้องจ่าย สองร้อยสี่สิบ บาทต่อวันเป็นเวลา สิบสอง วัน เธอก็ตกลงอะค่ะ เพราะว่าเธอต้องใช้เงินลงทุน
ขายของตามตลาดนัดต้องดูแลลูกที่ยังเล็กอยู่

เพราะเธอมีรายได้จากการขายของไง
แต่ต่อมาไอ้ที่เป็นปัญหาคือเดือนสิงหาคม
ไปกู้ต่ออีกสองครั้งรวมจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาท
และยังเล่นแชร์วงเงิน ห้าพัน บาทต้องจ่ายวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเวลาสี่สิบห้าวัน
โดยสามก้อนหลังนี่แหละที่เป็นปัญหากับคุณชิสา
ไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีเงินส่งค่าแชร์
ค้างหนี้รายวันสามวันเป็นเงินสามร้อยหกสิบบาทส่งค่าดอกเนี่ย รายสัปดาห์เนี่ยสองสัปดาห์เป็นเงินหกร้อยบาท
ค้างค่าแชร์อีกสิบสี่วันเป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมทั้งหมดที่ต้องจ่าย ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ทีนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนางสาวตั๊กเท้าแชร์นะ
โทรมาขู่บอกให้เธอจ่ายหนี้พร้อมกับดอกที่ค้างเอาไว้
ถ้าไม่จ่ายนะเธอขู่บอกจะให้คนไปยิง เอาขู่แบบเนี้ย
แล้วเธอก็บอกว่าจะไปยืมคนอื่นมาให้ก่อนคือนางสาวจุ๋มอะนะคะไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเงินผัวออกพรุ่งนี้ แม่งยี่สิบกว่าวันผัวมึงไม่เคยเงินออกเลย
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวสี่โมงเย็น เดี๋ยวหนึ่ง

หนูไม่ได้โกงพี่แล้วหนูจะหาไม่ได้ แค่หาไม่ได้

อ้าวเนี่ยครับพูดข่มขู่ประมาณนี้นะ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ

ตอนแรกนะฮะไปเนี่ยกะว่าจะไปเจอลูกหนี้แต่สุดท้ายไม่เจอ
แต่ว่าไปเจอตรงจุดที่เกิดเหตุตามภาพในคลิปเนี่ยตรงนี้เลยครับ
หน้าบ้านเลยนะ พอเจอปุ๊บก็เข้าไปรุมทำร้าย

ไปทำร้ายเธอต่อหน้าลูกสาวเธอแบบนั้นนะครับ

เดี๋ยวใช้หนี้ไปก่อนหนึ่งพันบาทนะคะ

ถูกทำร้ายนานถึงสี่สิบนาทีนะ

ก็ไปหาเงินมาใช้หนี้ให้
คือเหลืออยู่สี่พันเจ็ดร้อยบาทเนี่ย

ส่วนนางสาวจุ่มเท้าแชร์ค่ะ

นางสาวจุ๋มนี่คือเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายนะ

เธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกงอะค่ะครับ เหมือนข้อชีวิตอะค่ะว่าเพราะเขาคู่ว่ามีปืนเพราะตอนก่อนที่เขาจะมา

ปืน เขาจะยิงหนูทิ้ง หนูก็กลัวทำทั้งหนูทั้งลูกหนูคุยหนูก็คงคิดว่าหนูอะคุยกับเขาได้ เพราะว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจะหนี ไม่ได้ตั้งใจจะโกงเขา
หนูแค่ตอนนี้หนูไม่ได้ขายของตลาดนัดมันปิด
แล้วสิ่งที่แฟนหนูทำงานก็ได้แค่วันละสามร้อยกว่าบาท
พอลูกหนูต้องกินทุกวันหนูก็อธิบายให้เขาเข้าใจ

อันนี้เป็นเสียงของฝั่งลูกหนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ทางสพพนมทวนก็เลยเรียกนางสาวตั๊กผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำค่ะ
หลังจากสอบปากคำเกือบสามชั่วโมง
นางสาวตั๊กออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้น
ผ่านผ่านผ่านรถอะกระจกรถเลยนะผู้สื่อข่าวแล้วก็ยื่นโทรศัพท์เข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย
ก็คือพูดสั้นจับใจความประมาณว่า

ถ้าไม่พร้อมก็อย่าเป็นหนี้เลยดีกว่า
ฟังเสียงเธอเลยไหมคะ

แต่เราทำไมเขาไม่จ่ายเราเจ๊เห็น

ขอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณ

อย่าต้องให้มามีเรื่องมีราวกันเลย

ว่าถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายเงินแล้วเนี่ย
สามารถไปทำร้ายเขาได้อันนี้ผิดกฎหมาย
เรื่องของการทำร้ายร่างกายก็ฝากกันเอาไว้อะเนาะ ค่ะ

ในเรื่องของวิชาการลงนะหน้าทอง

เฮ้ยไหนก็ฝึกมาแล้วไหนลองดูซิว่าทำได้ไหม

กลายเป็นว่าไปเรียนแล้วทำไม่ได้เหรอครับ

ทำพิธีลงหน้าหน้าทองให้กับลูกศิษย์

เขาพยายามปิดทองไปที่หน้าผาก

ทำยังไงแล้วทำไปเพื่ออะไร
เพื่อเป็นการหนุนดวงไงคุณชิสา

บัณฑิตทรัพย์แสวงหาอายุยี่สิบหกปี

สนใจอยากจะไปเรียนวิชาลงนานหน้าทอง

สมัครไปทางเฟซบุ๊กแล้วก็ไปหาที่ชัยนาธเลย

มีค่ายกผ่านไหว้ครู

บุหรี่หนึ่งซองแผ่นทองจำนวนนึง
แล้วก็มีสมุดท่องมนต์คาถาเล่มหนึ่ง
ส่วนลงวิชาเรียนนี่นะ

ให้ท่องจำให้ขึ้นใจนะ
เขาก็พยายามท่องอยู่ประมาณสองเดือน
ก็ลองดูแต่ลองทำหน้าทอง

แผ่นทองแท้เลยนะแผ่นทองคำเปลวแท้

มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม

หายเข้าไปในหน้าผ่านใช่ครับพี่ไปขอเรียนแล้วแล้วแล้วสูญเสียงกันอย่างเนี้ยมีไหมมีครับเขาที่ผมไปถามมานะ
ที่อาจารย์ที่เขาไปเรียนด้วยกันเขาก็เขาบอกเขากระเป๋าไม่หายเหมือนกัน
ถามหลายคนมากเลยครับเขาก็บอกเขาเป่าไม่หาย เอาไปถามอาจารย์สุนทรสรุปแล้วมันยังไง
อาจารย์สุนทรบอกว่าเฮ้ยตัวเขาเองเคยทำได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
ป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองปอดทะลุเป็นแผลในกระเพาะอาหารด้วย
โอ้โหเขาบอกว่ามันเป็นผลพวงนั่นแหละมาจากการทำพิธีเป่าทองคำเปลว
จนทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงส่วนเรื่องที่ถูกร้องเรียน
อาจารย์ก็บอกว่าก็คนที่มาเรียนไม่หมั่นสวดมนต์
เรื่องของเรื่องไม่ถือศิลป์รู้จักไหมถือศิลป์ศิลป์ห้า
ยังถือไม่ครบเลย เออนั่นแหละก็เลยทำให้วิชาไม่สำเร็จ
ฟังฟังเสียงครูไหมไม่ฟังนะบอกเลยแล้วกัน
เขาบอกว่าคือหลายคนที่เป็นลูกศิษย์เขาก็ทำได้
อาจจะมีบางคนที่ทำไม่ได้อาจจะเพราะเงื่อนไขอะไรบางอย่าง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็วิชานะคะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องใช้วิจารณญาณอยู่แล้วกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปไปดูกันหน่อย
ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันใหญ่เลย เมียยื่นคำขาด เลยนะ เป็นอีก แล้วอะดู นิสัยดิ
ถ้าออกไปแล้วก็ถ้าเดินออกไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกต่อไปเลย
สรุปเขาจะกล้าเดินต่อไปไหมจะกล้าต่อไปหรือจะพอซ้ำนี่
เดี๋ยวมาต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้อยากจะถามใจพ่อบ้านคุณกล้าพอไหม
ถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกับภรรเมียแล้วภรรเมียคุณบอกว่า
ว่าถ้าเดินออกจากบ้านไปชาตินี้ไม่ต้องกลับมาอีกเลย
ถามหน่อยคุณกล้าไหม ไปดูค่ะ
เนี่ยทุกคนดูเป็นอย่างนี้อีกแล้วอะ ดูทำนิสัยดิ
ดูดิ ดูดิ นี่ถ้าเธอเดินออกไปข้างนอกนะ เราเลิกกันเลย

ถ้าเดินออกไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเลย

นี่ดูสิหันมามองด้วย

เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยเรื่องของรสชาติเปรี้ยวดีกว่ามันจะเปรี้ยวขนาดไหนค่ะ
หมดเวลาต้องลาไปแล้วนะครับติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันด้วย

ย